สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์มาจนถึงณขนาดนี้
หลายจุดในประเทศไทยนะครับต้องเผชิญกับความแปรปรวนลักษณะอากาศอย่างหนัก
นั่นก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อนมาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
รวมไปถึงพายุลูกเห็บที่สร้างความเสียหายในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
แต่ดูเหมือนว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ดังกล่าวจะดีขึ้น
สิ่งที่ต้องเตรียมรับมือต่อไปก็คือเรื่องของอุณหภูมิความร้อนนะครับ
เพราะว่าจากการตรวจสอบปัจจัยหลักที่เข้ามาส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองไทย
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
อย่างบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ที่เข้ามาปะทะอากาศร้อนทำให้เกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศดังกล่าวหลายจุดหลายพื้นที่
จากการตรวจสอบล่าสุดเนี่ยนะครับสถานการณ์ดังกล่าวจะดีขึ้นครับ
เพราะว่าบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นดังกล่าวนั้น
จะค่อยถอยร่นออกจากเมืองไทยของเราไป
แต่สิ่งสำคัญครับสถานการณ์ฝนยังคงไว้ใจไม่ได้
เพราะว่าปัจจัยสำคัญที่ยังคงเหนียวนำเอาความชื้นเข้ามาเติมเต็มในชั้นบรรยากาศ
ซึ่งเป็นความชื้นจากท้องทะเลเป็นกระแสลมที่พัดมาจากทะเล
ก็คือกระแสลมใต้แล้วก็กระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
กระแสลมดังกล่าวนั้นหอบความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
นั่นก็หมายความว่าในระยะนี้พื้นที่เหล่านี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองอยู่นะครับ

อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสิ่งที่เราจะต้องเผชิญเราก็เตรียมรับมือกันต่อไปก็คือเรื่องของอุณหภูมิความร้อนนะครับ
เพราะว่าจากการตรวจสอบก็พบว่าหลังจากที่บริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นถอยกลับไป
สิ่งที่จะเข้ามามีบทบาทบริเวณทางตอนบนจนทำให้เกิดอากาศร้อนจัดก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อน
หรือว่าหย่อมความร้อนนะครับที่จะแผ่ปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเหมือนต้นเดือนที่ผ่านมา
นั่นก็หมายความว่าอุณหภูมินั้นยังคงมีสิทธิ์ที่จะไต่ระดับไปสู่ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสเหมือนที่เราเคยเผชิญกันนะครับ
โดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าอุณหภูมินั้นในบริเวณทางตอนบน โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนอุณหภูมิอาจจะไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
สิ่งที่น่าจับตามองก็คือช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับซึ่งเป็นช่วงที่พระอาทิตย์นั้นจะเคลื่อนที่เข้ามาตั้งฉากในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ดังนั้นถ้าหากในช่วงระยะเวลาดังกล่าวไม่มีฝนโปรยปลายลงมารวมไปถึงไม่มีกลุ่มก้อนเมฆบดบังพลังงานจากแสงอาทิตย์ก็จะคาดว่าจะเป็นห่วงระยะเวลาที่บริเวณตอนกลางของประเทศนั้นจะร้อนระอุที่สุดในรอบปีนะครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องจับตากันต่อไปเรื่องของพระอาทิตย์ตั้งฉากซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเราจะมาเกาะติดเรื่องนี้กัน
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนรอคอยก็คือเรื่องของสายฝนนะครับปีนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยามีการคาดการณ์นะครับว่าฤดูฝนเมืองไทยนั้นจะเริ่มขึ้นกลางเดือนหน้า
หมายความว่าฤดูร้อนจะหมดกลางเดือนหน้านะครับฤดูฝนปีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่า
นี่ถือว่าเป็นหนึ่งความหวังสำคัญที่จะมาช่วยพลิกฟื้น
วิกฤตภัยแรงนะครับที่ตอนนี้หลายพื้นที่เผชิญกันอยู่
ดังนั้นในระยะนี้เองนะครับคงที่จะต้องบริหารจัดการน้ำที่มีอยู่

เพื่อที่จะสู้อึดอึดใจเดียว

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ